วันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
ย้อนไปในเกมที่ทีมชาติไทยชนะบาเลนหนึ่งต่อศูนย์จากประตูชัยของชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ประตูของชนะทิพย์นะครับก็ติดโผล่ประตูยอดเยี่ยมในเกมรอบแบ่งกลุ่มของเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า
ส่วนเจ้านิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับก็เป็นแข้งช้างศึกรายล่าสุดนะครับที่จะได้ไปค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่นครับ
ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยล่าสุดนะครับ ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางของไทยนะครับกลายเป็นนักเตะคนล่าสุดครับที่ย้ายไปเล่นในศึกเจลีกของญี่ปุ่น
ซึ่งหนึ่งในนั้นครับมีลูกยิงของชนะทิพย์สงกระสินหรือว่าเมสซี่เจในเกมที่ยิงประตูชัยเอาชนะทีมชาติบาเลนไปหนึ่งต่อศูนย์ในเกมนัดที่สอง
ส่วนลูกยิงที่นำมาเป็นอันดับหนึ่งขณะนี้ก็คือประตูของซามานกัตดัสนะครับที่ยิงวอลเล่เป็นประตูสุดสวยในเกมที่อิหร่านถล่มเอาชนะเยเมนไป ห้าต่อศูนย์ โดยได้คะแนนโหวต
ตอนนี้นะครับได้ไปแล้ว แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงลงมาก็คือลูกยิงของอู่เล่ยนะครับเกมที่จีนชนะฟิลิปปินส์สามต่อศูนย์ได้คะแนนโหวตไป ห้าเปอร์เซ็นต์ และลูกยิงของชนาทิพย์นะครับตอนนี้อยู่อันดับสามครับได้คะแนนโหวตไป สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งผลงานมาจากรอบแรกทำให้ทีมชาติไทยมีคะแนนสะสมเพิ่มจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน
เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนนเป็นอย่างน้อย
หากแพ้คะแนนสะสมจะไม่มีทางลดลง
ถ้าหากว่าไทยสามารถชนะจีนได้ในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับ
จะได้ ยี่สิบสองจุดหก คะแนน คะแนนสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คะแนน
แต่หากชนะด้วยจุดโทษนะครับไทยจะได้เพิ่ม สิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน
คะแนนสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คะแนน
และกรณีที่แพ้จุดโทษนะครับไทยจะได้ ห้าจุดแปด คะแนน
คะแนนสุทธิจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน
ส่วนกรณีที่แพ้ในเวลานะครับไทยจะไม่มีคะแนนเพิ่มนะครับ
คะแนนสุทธิจะอยู่เท่าเดิมที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนน
ด้วยคะแนนในตอนนี้นะครับทำให้ไทยจะแซงฟิลิปปินส์ขึ้นเป็นเบอร์สองของอาเซียนแน่นอนครับ
เพราะว่าคะแนนของฟิลิปปินส์จะลดลงเหลือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน
จากการแพ้ สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่ม
ส่วนเวียดนามนะครับคะแนนณปัจจุบันนะครับยังเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน
ด้วยการมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม คะแนนโดยประมาณ
แต่ถ้าหากทีมไทยทะลุเข้าถึงรอบลึกได้ก็มีโอกาสจะแซงเวียดนาม
กลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้อีกครั้งหลังจากจบทวนาเมนต์นะครับ
กันอีกครั้งสำหรับโปรแกรมของไทยในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
เจอกับจีนนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ครับ
เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ